ไปดูเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวัดเหมือนกันค่ะ
อ่านข่าวนี้แล้วก็สงสารสงสาร
คุณยายจันทร์อายุเก้าสิบปีแล้วค่ะ
คุณยายทุกวันอาศัยข้าวจากวัดกินประทังชีวิต
เพราะว่าสามีคุณยายก็เสียชีวิตไปนานแล้ว

วันไหนวัดไม่ได้เอาข้าวมาให้ยายก็ต้องอดไป

จ๋าแล้วเวลายายป่วยยายทำยังไง

คือบางทีก็นั่งร้องไห้จนกว่าจะมีคนมาเห็น

เนี่ยสภาพบ้านที่คุณยายอยู่เนี่ยนะคะ
ไทยรัฐทีวีเนี่ยได้รับการบอกเล่าจากชาวบ้าน
บอกว่านักข่าวลงไปดูหน่อยเถอะ
มีคุณยายอายุเก้าสิบปีอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว

ทีนี้ค่ะคุณวันทินีศรีเคนผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปที่ซอยขุมทองลำต้อยติ่งสองที่เขตลาดกระบัง
ก็เป็นบ้านที่ปลูกอยู่เชิงสะพานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่สี่เนี่ยนะคะ
ที่นั่งอยู่นี่ค่ะคุณผู้ชมคือคุณยายจันทร์ร่ำรวยอายุเก้าสิบปี
แล้วคุณยายอยู่ในบ้านเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง
แต่ว่าสภาพมันก็ผูกพังแล้วถูกปลวกกินเกือบจะหมดหลังแล้ว
ซึ่งที่บ้านยายเนี่ยไม่ได้มีไฟฟ้าไม่ได้มีน้ำปลาปลา
อาศัยรองน้ำใส่ตุ่มข้างล่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
ยายจันเนี่ยก็เล่าให้กับคุณวันทินีผู้สื่อข่าวของเราฟังว่า
ยายน่ะอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวยายไม่มีลูกหรอก
สามีเนี่ยก็เสียชีวิตไปนานแล้วทุกวันนี้ยายอยู่ลำบากมากลูกเอ้ย
ต้องอาศัยข้าวจากวัดวชิรธรรมาวาส
แล้วน้ำก็อาศัยให้ผู้ใจบุญตักน้ำฝน
ที่ยายรองใส่ในโอ่งเอาไว้ส่งขึ้นมาให้บนบ้าน
เพราะยายเดินลงไปไม่ไหวยายทำได้แค่คลาน
ดวงตายายก็ฝ้าฟางมองอะไรไม่ค่อยจะชัด
หูยายเองก็ไม่ค่อยจะได้ยิน

พามาให้ก็เอาข้าวเช้าขึ้นก็นั่งรอตรงนี้
ท่านก็เอามาให้แล้วก็ไป
มันเอามาให้ลูกศิษย์นะ รถตู้อะ
มาให้ก็ไปแค่นั้นแหละ
ถ้าพระไม่มาให้นี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แหมพระไม่ดูแลด้วยนะ

นั่งกลัวน้ำตาเป็นเลือดแน่
แล้วถ้าพระเขาไม่มาส่งข้าวนี่ยายจะกินยังไงอะ

ตายพระไปส่งข้าวก็มีอย่างตายตรงนั้นแหละ

พระท่านส่งให้

ถ้าเกิดว่าพระท่านไม่เอาข้าวมาส่งให้จะทำยังไง
แล้วก็เลยถามว่ายายจ๋ายายก็อายุเยอะแล้วนะ

ยายบอกว่าก็จ้างให้คนพาไปหาหมอ
แต่ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยนะยายเจ็บป่วยมาก
ยายนั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้
มีคนผ่านไปผ่านมาเข้ามาเห็นเขาก็ช่วยยายเองแบบ

ทุกวันนี้เนี่ยตัวคุณยายจันทร์บอกว่ายายก็เกรงใจวัดมาก
เพราะว่าต้องอาศัยวัดกินข้าวไปวัน

อยากจะช่วยเหลือบริจาคเงินช่วยคุณยายเนี่ย
ติดต่อโดยตรงไปที่วัดวชิรธรรมมาวาดได้เลยนะคะ

คือทางวัดรู้จักยายจันดีค่ะ
เพราะว่าเราก็ไปสอบถามพระลูกวัดในวัดวชิรธรรมาวาส
ก็เล่าให้ฟังค่ะว่าวัดเนี่ยดูแลคุณยายมานานหลายปีแล้ว

ยายก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ยายเดินไม่ได้
เคยคิดนะว่าจะรับคุณยายมาดูแลให้อยู่ภายในวัด

แต่คุณยายบอกว่ายายขออยู่บ้านยายดีกว่า
เอาแค่ข้าวกับน้ำให้ยายกินแต่ละวันก็พอแล้วลูกเอ้ย
ยายไม่อยากรบกวนทางวัดให้มากไปกว่านี้
แต่คุณผู้ชมคะสิ่งที่เรากังวลที่สุดเลย
คือกังวลเรื่องสุขภาพของคุณยาย
เพราะว่าคุณยายก็อายุเก้าสิบปีแล้ว
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้ด้วยนะคะ